ผู้หญิงคนนี้จมน้ำไป

แล้วจุดนี้เชื่อหรือไม่คุณผู้ชม

เคยจมน้ำเสียชีวิตมาก่อนครับ

พื้นที่หมู่แปดอำเภอทุ่งใหญ่ที่นครศรีธรรมราช

ก็ไปเลยไปพร้อมทีมแพทย์เวร

นั่นคือร่างของนางจันทิมา

กู้ภัยก็นำร่างเธอขึ้นมาบนฝั่ง

คาดว่าเธอเสียชีวิตมาแล้วประมาณ

ถามญาติของคุณจันทิมาเขาเนี่ย

หลังจากกินยารักษาอาการป่วยทางจิต

รีบตามมาดูใช่จริงด้วยครับ

จุดที่คุณจันทิมาจมน้ำเนี่ย ย้อนไปเมื่อหลายปีก่อนพ่อของคุณจันทิมาก็จมน้ำจุดนี้ครับ ชาวบ้านเชื่อนะคุณผู้ชมเชื่อหรือไม่เชื่อสุดแล้วแต่
ชาวบ้านเชื่อว่า วิญญาณของพ่อเนี่ยมารับลูกไปอยู่ด้วยครับ

คือด้วยความไม่สบายใจของชาวบ้านแหละ
ก็กลัวว่าเดี๋ยวถ้าไม่ได้ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ

ในหมู่บ้าน ถูก

แต่อย่างไรก็ตามแสดงความเสียใจด้วยครับ